ถามถึงภาพหลุดนิดนึงค่ะหลาย คนไม่ได้ไปเชียงใหม่ครับอัปเดตครับ
ไม่ได้ไม่ใช่แบบอ๋อก็เพื่อนกันครับไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนครับ

เป็นไงแบบหลายคนเข้าใจผิดเลยอย่างเงี้ยเออว่าแบบเรา มีสาวใหม่แล้ว อ๋อ
โอ้โหถ้าผมมีแฟนเดี๋ยวผมบอกครับผมไม่ปิดอยู่แล้ว
อย่างที่ผมเคยบอกไปผมก็ไม่ไม่เปิดแล้วก็ไม่ปิดด้วย
พี่หนักเหมือนเป็นแก๊งแก๊งลูกหมีบ้านเรา ครับ
ทวิตเตอร์สั่นสะเทือนเหมือนกันค่ะว่าแบบเออเราหลอกลวงอะไรอย่างนี้
ไม่ได้หลอกผมไม่เคยหลอกใครเลยไม่เคยหลอกใครไปฆ่าหรือว่าไม่เคยหลอกใครทำร้ายจิตใจใคร
ไม่เคยหลอกครับอย่างอย่างที่บอกไปผมก็พูดมาตลอดถ้าผมมีแฟนผมก็บอกครับ
อืม เราได้ชี้แจงอะไรให้แฟนคลับเข้าใจไหมคะ อืม
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงมั้งครับผมเองก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ผมเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งผมเองก็พยายามจะใช้แบบชีวิตแบบคนธรรมดาที่สุด
ถ้าต้องการที่จะรักใครก็ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆครับ
ไม่ไม่ไม่ตกใจครับก็แค่แบบ เขาถ่ายรูปเราอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนบุคคลสาธารณะด้วยเขาถ่ายมันก็ไม่ผิดหรอก
แต่ก็แต่ก็เขาใจเย็นเหลือเกินเนาะคนที่ถ่ายรูปเขาใจเย็นมากเลยเขาถ่ายมุมนี้เสร็จเขาก็เดินไปถ่ายมุมนึงเขาใจเย็นจริง

ครับ เขาคงไปแอบถ่ายอยู่มุมตามตุ๊กแกเหมือนตามกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ย ครับ ว่าเขาแบบถ่าย แล้วได้ เห็นในทวิตเตอร์ไหมที่แฟนคลับเขาค่อนข้างแบบไม่โอเคอะไรเงี้ย โอ้มันเป็น
มันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดมากกว่าเนาะเป็นเป็นเป็นอะไรที่

อย่างอย่างที่บอกไปถ้าเขาไม่สบายใจก็อยากให้เขาอยู่จุด
ไปวิ่งที่เชียงใหม่มาทุกคนก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิม
ไปต้อนรับที่สนามบินแล้วก็ไปส่งบินตามทุกอย่างน่ารักหมดเลย
อย่างนี้ถ้าเราจะมีแฟนจริง ๆ เราจะจัดการยังไงอะคะเพราะว่าเหมือนแฟนคลับเราก็ไม่
เคอะไรเงี้ย เฮ้ยโอเคแฟนคลับผมโอเค

แม้กระทั่งครอบครัวครอบครัวก็ไม่ปิดกั้นเรื่องความรักครับ
ถ้าจะมีแฟนก็บอกเดี๋ยวถ้าผมมีเดี๋ยวผมก็บอกเอง
อย่างแฟนคลับเขาก็เข้าใจนะถ้าผมที่จะเลือกใครสักคนจริง
ที่จะเข้ามาในชีวิตเพราะผมเองก็โตแล้วอายุก็จะสามสิบแล้ว
อีกสามปี ก็ก็เวลามันผ่านไปเร็วอยู่แล้วแหละ
ไม่ได้ลำบากใจใช่ไหมเพราะว่าชีวิตส่วนตัวเราก็ต้องจัดกา
แฟนคลับเราก็จะต้องแบบว่าโฮเอาไว้

จริงๆแล้วแฟนคลับเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วย
เราเองก็เป็นคนธรรมดาคนนึงแหละ
ที่อยากมีความรักอยากมีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบเข้ามาในชีวิต
แต่แฟนคลับเองเราก็รักเขาเหมือนกันเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเขาเป็นอะไรมาเราก็เป็นห่วงเขาเสมอว่าแบบเฮ้ยเขามีการ
เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอยากให้เข้ามาถามเราด้วยครับ แล้วด้านฝั่งเพื่อนล่ะคะเป็นไงบ้างแบบกลัวไหมแบบว่าจะโดนแบบโจมตีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่กลัวนะอย่างเพื่อนก็มีโดน ดี เอ็ม ไปอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ผมก็สงสารมากกว่าครับสงสารมากกว่าที่เขาต้องแบบเป็นฝ่ายที่แบบ
โดนคนหนึ่งเขาเข้าใจผิดไปว่านู่นว่านี่
อันนี้ก็โอ้โหต้องรีบไปขอโทษเขาเลยอะไรอย่างนี้นะ
ขอโทษเขาด้วยนะที่ทำให้แบบคนอื่นเขาเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อนยังกล้าไปกินข้าวด้วยอยู่ไหมคะ
ใช่ผมก็งงเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลายเป็นคนไม่มีเพื่อนแล้ว

ว่าแบบผมเองก็มีเพื่อนมีสังคมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วถ้าจะไปกินกับใครอาจจะต้องระวังหรือว่าจริงๆจะใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม

แต่ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็เดินเข้ามาขอตรงๆเลยก็ได้
ผมเองก็ไม่ได้แบบเฮ้ยทำไมต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เดินเข้ามาขอเลยผมยินดีให้ถ่ายครับ
กับเชียร์เต้ยได้คุยไหมคะ ไม่ได้คุยเลยครับ

เลยมีเรื่องฟ้าฝากรักกับเรื่องความทรงจำสีจางครับ
ขายของขายของด้วยครับ หรือที่แฟนคลับบ้านคู่เขาอินเพราะว่าอิน

ว่าเราเจ้าชู้ในละคร เลยว่า ติดว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอ อ เออเราเราพลิก character ไงฮะ

ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็ก็มันเป็นอีก character
หนึ่งเนาะอยากให้คนมองแล้วก็เรียนรู้จากตัวละครที่ผมได้
ได้เล่นไปในเรื่องเฟิงคางเทียนครับ เหมือนดูเดือดเหมือน กันเนาะละครเราทั้ง love scene ดูเดือดเฮ้ยมันจะ แซ่บกว่า นี้ครับบอกเลยมันจะแซ่บกว่า
นี้มันจะแซ่บกว่านี้มากๆใน week สอง week สุดท้ายนี้ครับ

ขอบคุณนักแสดงด้วยที่ไว้ใจผม

ในการในการที่จะเข้าฉาก love scene

ขออนุญาตไหม คะ ออนุญาตผ่าน พี่โยเกิร์ตไปไหมคะ ผมก็บอกคุณโยเกิร์ต

พอเจอปุ๊บวันงานที่เชียงใหม่รีบ

อะไรเงี้ย พี่เขาว่าเขาก็เหมือน

ในการแบบเข้าใจว่าเวลาทำงาน
ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พีเคมากๆ
ค่ะ โอเคนะ อะมีอีกมีอีกแล้ว
จะไปวิ่งกับพี่ตูนกับพี่ตูน อ๋อ
ใช่ครับ ไปวิ่งกับพี่ตูนวันที่ สิบห้า สิบหก นี้ครับ
ที่ภาคอีสานผมเองก็เป็นคนอีสานเหมือนกันครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ จังหวัดใกล้เคียง
หรือว่าคนที่ไปไม่ได้ก็สามารถก็สามารถวิ่งสะสมระยะได้เหมือนกันนะครับ

ใครที่ไปวิ่งก็เดี๋ยวไปเจอกันครับ

เราเป็นนักวิ่งอยู่แล้วอ่าสายวิ่งอยู่แล้ว
เราก็ไปวิ่งเหมือนเป็นการออกกำลังกายไปด้วย
แล้วก็สนุกไปด้วยกับคนอีสานผมเองก็เป็นคนอีสานด้วย
รอบนี้ไป support พี่ตูนได้ไหมครับพอพี่ตูนก็เจอดราม่าเลย

จริงๆแล้วจริงๆแล้วคือจุดประสงค์หลักของเขาคือต้องการแค่คนละบาท
ถ้าคนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคนก็ได้ เจ็ดสิบ กว่าล้านบาทก็
ถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะบริจาคก็ไม่เป็นไรนะ

คุณต้องมาบริจงบริจาคหรือ

คนรอบข้างเราก็พอไม่ให้เขาเจ็บไม่ให้ป่วยใส่ใจตัวเองสุขภาพตัวเองแค่นี้เราก็ไม่ทำให้คุณหมอคุณพยาบาล
เดือดร้อนแล้วก็ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายในส่วนของเราด้วยในอนาคตที่เราจะ
เสียค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆ ครั้งนี้จะไปวิ่งทั้งสามจังหวัดเลยไหม เอ่อไม่น่าจะครบครับเสียดายเหมือนกันเพราะว่าติดถ่ายละคร

วันหนึ่งเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปร่วมวิ่งด้วย